ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์นะฮะพูดถึงเรื่องอากาศหน้าฝนแบบนี้ช่วงปลายฝนฝนตกหนักทุกวันเนี่ยนะครับ
ขับรถไปเจอแอ่งน้ำเนี่ยต้องระวังนะครับอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้ฮะ
โอ้โหครึ่งคัน ครึ่งคันเลยคุณกายจมไปครึ่งหน้าเลยอะคุณผู้ชม ฮะ ครับ
คือไปใช่ระดับครึ่งคันเลยนะประเมินด้วยสายตาเนี่ยนะครับ
ก็ทางเจ้าของรถยกเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้ว อืม
สักประมาณช่วงแบบเช้ามืดมากนะครับ ค่ะ
เส้นพระรามสองครับในช่วงอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะ
เจ้าของรถมาจากกรุงเทพครับกำลังจะกลับบ้านที่เพชรชบุรี
แล้วก็ตรงนี้ฝนตกหนักมากน้ำมันท่วมนะครับ
จนรู้สึกว่าอ๋อนี่มันพื้นถนนใช่ไหม
ตรงน้ำเนี่ยมันน่าจะเสมอกันอยู่
ถ้าเราขับไปเราก็คงจะคิดอย่างนั้น
ใช่ถ้าผมขับไปก็โอเคมากสุดก็อาจจะโอเค

เพราะเราคิดว่ามันเสมอกับทางถนนไง
ปรากฏว่าสภาพมันกลายเป็นแบบนี้
จริงมันไม่ใช่จริงมันเป็นแอ่งลึกลงไป

ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับเรานี่ไม่รู้ใครรับผิดชอบได้มั้งนะนะครับ
เอามาให้ดูคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์นี่เส้นพระรามสองนะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแอ่งน้ำนี่เราไม่รู้จริงนะ